มาดูความเคลื่อนไหวคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรี
คู่กรณีก็คือครูปรีชากับหมวดจรูน
วันนี้มีความเคลื่อนไหวเยอะในฝั่งของครูปรีชานะครับ
โดยต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาฐาน
สนับสนุนเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำสำนวนคดีนะครับ
ส่วนในแผนที่เป็นพยานอีกคนนึง
วันนี้ไปยื่นฟ้องร้องสองนายตำรวจใหญ่

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันที่สามในการเดินหน้าร้องขอความเป็นธรรม
ของนายธนุกรเหลืองไม่เอี่ยมหรือในแผน
ผู้ต้องหาให้การเท็จในคดีหวย สามสิบ ล้าน
ที่ลุกหนักทำใจดีสู้เสือ
เดินหน้าชนสองนายตำรวจใหญ่
ยื่นฟ้องพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และพลตำรวจตรีไมตรีชิมเฉิด

ที่มีประสบการณ์สืบสวนสอบสวนอย่างโชคโชน
ต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้า

ลั่นแกล้งให้บุคคลต้องรับโทษทางอาญา
โดยไม่สนใจว่าตำรวจกองปราบราม
ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จในวันนี้
อ้างว่าได้รับหมายกระชั้นชิดเกินไป

แค่แค่วันเดียวไม่ไม่ให้เวลาเราเลย แล้วก็คือไปกดดันทางแม่ผมอะที่อายุมากแล้วก็ถึงขนาดป่วยเลย ผมก็เลยมา มา ร้องเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดอยู่ที่ทนายนะเดี๋ยว สอบถามไม่ ไม่ไม่ทราบฮะ ให้ให้ให้ค่ะ มาฟ้องเลยวันนี้เรามายื่นว่าอะไรคะพี่ฟ้อง แต่ฟ้องเลยไหมคะ ถึงขั้นแล้วแล้วแล้วแล้วตัวพี่ก็คือปัจจุบันก็คือยังไม่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเลย แล้วเราจะไปพบเมื่อไหร่คะพี่ แล้วทนายจะให้สัมภาษณ์ไหมครับพี่ ยังยังครับยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอทางทนายก่อนนะ การเดินหน้าร้องทุกข์ชนิดไม่เกรงกลัวสิ่งใดของในแผน
ทำให้สังคมจับตาพร้อมตั้งข้อสังเกตว่า
มีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง
ขณะที่สภาทนายความกลับเป็นสถานที่ที่เกิดความปั่น

จากในแผงเข้าไปยื่นเรื่องร้องเรียน
ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน

ถามสภาธนายความถึงความเหมาะสม
ในการจัดโต๊ะแถลงข่าวรับผู้ต้องหา
รวมทั้งไม่เห็นด้วยที่วิจารณ์การแต่งกายของนายสิทธา
ทำให้อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษสภาธนายความ
ยืนยันว่าที่ติงการแต่งกายของทนายความ

พร้อมปฏิเสธจัดโต๊ะแถลงข่าวให้ผู้ต้องหา
ผมก็เตือนไปถึงคนที่จะเกิด
ทนายที่จะเกิดใหม่ๆขึ้นมาอีกว่าการกระทำอย่างเงี้ย

เดี๋ยวจะต้องมีสิทธาสอง สิทธาสาม สิทธาสี่
แต่งตัวอย่างนี้ออกสื่อมันไม่เหมาะสมครับ
ส่วนตัวเขาจะคิดว่าเหมาะสมเขาก็ทำไป
แต่ผมปรามคนที่จะคิดจะทำแบบนี้
อันนี้ก็เป็นก็เป็นสิทธิเป็นพฤติกรรมของเขา
แต่ผมไม่อยากให้เกิดคนแบบนี้ขึ้นมาอีก
ก็อย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่เคารพทางสภาทนายหรือเปล่า
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านไปคิดดู
ผมเป็นองค์กรอิสระวิชาชีพมีหน้าที่ควบคุม
ถ้าเราไม่ควบคุมดูแลอีกหน่อยสภาทนาย
มันก็จะเหมือนกับ ยังไงอะ

ถ้าเขาไม่อยากอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของสภาทนาย
ก็ให้ไปประกอบวิชาชีพอื่น
ที่ไม่ต้องมีสภาทนายไปควบคุม
ถ้ายังต่อปากต่อคำกับผู้บริหาร
ไม่มีความนึกคิด
หรือว่ามองเห็นว่าสิ่งไหนมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
หรือไปชักชวนใครมาด่าว่าสภาทนาย

ทนายสิทธาจี๊ดมากเลยในเรื่องการแต่งตัวเลยจี๊ดมากเลย

มีแฟนเพจมีคนสนับสนุนเยอะ
เขาก็คิดว่าเขายิ่งใหญ่
ใหญ่กว่านี้มีชื่อเสียงมากกว่านี้ก็โดนสอบ
อดคล้องกับนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยทีมครูปรีชา
ที่ยืนยันว่าไม่รู้ว่าสื่อไปสภาธนายความได้อย่างไร
มารู้ทีหลังว่ามีการจัดห้องแถลงข่าวแล้ว
คำพูดที่ออกมาจากสื่อว่าเอ่อ
ใครพูดว่าทำไมต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวขนาดนั้นที่สภาทนายความ
ทนายความก็ได้พูดกับสื่อไปแล้วว่ามีอะไรต้องแจ้งก่อนใช่ไหมแต่ตัวพี่เองกับตัวพี่แผนเองเนี่ย
พี่ไปพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสื่อเขาไป
จนสื่อบอกว่ามีจัดห้องไว้ให้แล้วพี่ก็ยังงงอยู่
ก็ไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจสภาทนายความผิดเนี่ยนะคะ
ตัวพี่ก็ไม่รู้ว่ามีสื่อตัวเขาก็ไม่รู้ว่าสื่อจะไป
ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไอ้ข่าวตรงนี้ที่เราจะไปเนี่ยเขารู้กันได้ยังไง

การเดินหน้าร้องเรียนของในแผนเพื่อหาที่พึ่งเหมือนไม่มีทิศทาง
แต่หากวิเคราะห์แล้วจะรู้ว่าแต่ละแห่งล้วนสำคัญ
และกล้าท้าชนกับนายตำรวจใหญ่เป็นการเดินเกมที่ไม่ธรรมดา
แต่สำคัญที่ว่าหากขึ้นหลังเสือแล้วจะก้าวลงมาคงยากพอดู
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน